เราไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยคุณผู้ชม

ซิ่งบิ๊กไบท์จากตลาดกลับบ้าน
เสียหลักไปกินเลนไปชนรถบรรทุก
ร่างเขาแหลกแล้วไฟลุกไหม้

นี่ฮะจังหวะนี้เลยครับ
เปี้ยงเดียวครับเนี่ยฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะเนี่ยครับ
คือชนแรง ชนแรงมากนะครับ
เป็นภาพนาทีของรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
พุ่งชนประสานงากับรถบรรทุกพ่วง
บนถนนสายสามห้าศูนย์สองด่านช้างสามชุกนะฮะ
หมู่สิบแปดขาเข้าด่านช้างอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
ทำให้รถบิ๊กไบท์นั้นไฟลุกท่วมครับ
ดับเพลิงของอบตหนองมะค่าโมง
และมูลนิธิเสมอการระดมฉีดน้ำ
ที่เกิดเหตุเนี่ยไปพบร่างของผู้เสียชีวิตสภาพร่างแหลกเหลวเลยครับ
ก็คือนายวีรชัยการพักดีอายุสิบเก้าปีครับ
สอบถามทราบว่านายวิราชัยเนี่ยเพิ่งจะเรียนจบชั้นมหก
ก่อนเกิดเหตุขี่รถบิ๊กไบท์กลับจากตลาดด่านช้างจะกลับบ้าน
พอไปถึงจุดเกิดเหตุไม่รู้ทำไมรถเสียหลักไปกินเลนของรถบรรทุก
ขับสวนมาทำให้ไปชนกันอย่างจังจนเสียชีวิตนะครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีคุณผู้ชมดูนะฮะ
นี่ครับเป็นนาทีที่รถบรรทุกเศษพลาสติกน้ำหนักกว่าสิบตันพลิกคว่ำ
แล้วรถเนี่ยขาดเป็นสองท่อน
ขวางถนนอยู่แบบนี้ครับพื้นที่หมู่ห้าตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรี
สอบถามนายสำราญศิลปชัยเจ้าของรถบรรทุกก็บอกว่าขับรถรับส่งเศษพลาสติกจากบ้านยางเอ็นในตำบลบ่อวิน
นำไปส่งให้กับลูกค้าเครือสาพัฒน์ศรีราชา แต่พอไปถึงบริเวณทางโค้งหน้าวัดเนินกระบก
ตัวกระบะบรรทุกเนี่ยมันมีเสียงคล้ายหักหลายครั้งจนสุดท้ายกระบะบรรทุกมันขาดเป็นสองท่อนแล้วก็หล่นลงไป
เขาพยายามจะบังคับให้รถมันจอดริมทางได้นะฮะแล้วก็เคราะห์ดีที่ไม่มีรถคันอื่นขับตามหลังมา